ว่าคอการเมืองไม่ต้องเถียงกันแล้วว่าลุงตู่นั้นจะอยู่จนครบวาระหรือว่าจะยุบสภากันแน่
เพราะล่าสุดมีคนที่เป็นเสมือนเงาตามตัวของลุงตู่ออกมาบอกแล้วว่ายุบสภาแน่
จะยุบเมื่อไหร่แล้วเราจะได้เลือกตั้งกันเมื่อไหร่ติดตามจากรายงานครับ
ถ้าจะมีใครสักคนที่รู้ว่าลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะยุบสภาหรือจะอยู่จนครบวาระ
ก็คงต้องเป็นคนที่ชื่อว่าเดอะแดกธนกรวังบุญคงชนะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่เปรียบเสมือนเงาตามตัวของลุงตู่
และก็น่าจะชัดเจนแล้วว่าลุงตู่เลือกที่จะยุบสภาแทนการอยู่จนครบวาระ
เพราะเดอแดกออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าลุงตู่จะยุบสภาหลังปิดสมัยประชุมสิ้นเดือนนี้
ส่วนจะวันไหนรอลุงตู่ตัดสินใจอีกที
แต่ความเข้าใจของผมที่มีข้อมูลปัจจุบันนี้มันต้องปิดสมัยประชุมสภาก่อน
ถ้าเป็นเช่นนี้หมายความว่าหลังเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็มีโอกาสยุบสภาได้ทุกเมื่อ
และเมื่อประกอบกับกระแสข่าวที่ถูกปล่อยให้ลอยออกมาตามลม
ว่าวันที่ สิบห้า มีนาคมเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสยุบสภาค่อนข้างสูง
หากเป็นเช่นนั้นการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน
แล้วแต่กรกตจะกำหนดและจะต้องประกาศวันรับสมัครและวันเลือกตั้งภายใน ห้าถึงเจ็ด วัน
นั่นเท่ากับว่าถ้าใช้วันที่สิบห้ามีนาคมเป็นตัวตั้งในการยุบสภา
คือวันที่เจ็ดพฤษภาคมหรือสิบสี่พฤษภาคมเท่านั้น
ขึ้นอยู่กับว่ากรกตจะเลือกวันไหน
ถามว่าทั้งสองวันนี้จะมีใครได้หรือเสียประโยชน์หรือไม่
ประเด็นหนึ่งถ้าเลือกวันที่เจ็ดพฤษภาคม
พักไหนที่มีคะแนนเสียงจัดตั้งมากก็อาจจะได้ประโยชน์
เพราะช่วงเวลานั้นจะเป็นวันหยุดยาวตั้งแต่วันที่ สี่ถึงเจ็ด พฤษภาคม
คนทั่วไปจะเดินทางท่องเที่ยวกันมาก
โอกาสที่จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจึงน้อยลง
คะแนนจัดตั้งจึงมีผลสูง
แย้งว่าสามารถไปออกเสียงเลือกตั้งล่วงหน้าได้ก็จริงอยู่
แต่อย่าลืมว่าจากการสำรวจพฤติกรรมนิสัยของคนไทยพบว่า
ส่วนใหญ่ชอบทำอะไรตามใจตัวเองไม่ค่อยมีการวางแผนล่วงหน้า
อะไรที่ไม่จวนตัวก็ไม่ทำ
นั่นจึงเป็นโอกาสของพักที่มีคะแนนจัดตั้งตุนไว้ในกระเป๋า
แต่ถ้าเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคม
และประชาชนตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์กันมาก
พักที่เป็นกระแสในช่วงเวลานั้นจะได้ประโยชน์มากที่สุด
ไม่ว่าวันเลือกตั้งจะเกิดขึ้นวันไหน
กรกตต้องตอบคำถามสังคมก่อนว่า
การแบ่งเขตพื้นที่เลือกตั้งจะไม่มีการเอื้อประโยชน์ให้พักการเมืองใด

ก็คงอัปยศไม่ต่างจากปี สองพันห้าร้อย
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน